คือน้องคนนึงค่ะเป็นเด็กผู้หญิงนะไม่รู้ไปไหนมาแหละ
แต่พอกลับบ้านมาเนี่ยนะคะคันหู

คุณแม่ก็ปล่อยให้ดูอยู่สักสองสามวัน
ซิดูซิอาการมันจะเป็นยังไงนะคะ

คุณแม่ก็เอาไฟฉายส่องดู
หลังจากนั้นค่ะไปเจอตัวอะไรไม่รู้เล็ก
คุณแม่ก็เลยใช้วิธีเบื้องต้นก็คือเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยหยอดลงไปในหูแล้วก็เอาไม้เนี่ยปั่นปั่นปั่นทำอยู่แบบนี้หลายชั่วโมงค่ะ
ตัวแม่มันคลานออกมาจากหูลูกอะค่ะ แสดงว่าไปไข่เอาไว้จนออกลูกเต็มเลยนะคะ
ใช่ค่ะแม่มันออกมาลูกมันก็ออกมาด้วย
แต่ที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นเพราะอาการของน้องตอนนี้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
ปากเบี้ยวคิ้วเอียง เหตุการณ์นี้นะคะ
เจ้าของโพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เห็บที่เข้าหูน้องเป็นเห็บป่านะคะ
เป็นเห็บคนละชนิดกับเห็ดเห็บหมาเห็บแมวที่อยู่ตามบ้านคน
ป่าจะอยู่ในป่าเลยจะอยู่กับตัวสัตว์ป่าบ้านอยู่ติดกับสวน
หมอคาดว่าน้องอาจจะเดินออกไปไหนมาไหนกับช่วงนี้ลมแรงนะคะ
เห็บมันอาจจะลอยมาตามลมแล้วมันเข้าหูพอดีเลยนะคะ
แก้วหูน้ำชั้นในค่ะแก้วหูชั้นในช้ำมากมีเลือดออก
ทำให้ปลายเส้นประสาทอักเสบแล้วก็เลยทำให้น้องมีอาการที่เห็น
ก็คือปากเบี้ยวแล้วก็คิ้วเอียงวันนี้นะคะ
ถามว่าอาการน้องเป็นยังไงไปเช็คซ้ำแล้วนะคะ
ไข่เห็บไม่มีแล้วแต่แก้วหูอักเสบค่ะ
ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตอนนี้ได้ให้ยากระตุ้นประสาทนะคะ
เพราะว่าเส้นประสาทบางส่วนใช้งานไม่ได้แล้ว
อีกสามวันคุณหมอนัดดูอาการอีกครั้งค่ะ
หลังจากที่ภาพนี้ข้อมูลนี้เรื่องนี้แชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาบอกว่าเห็บที่พบในป่ามันมีสองชนิดใหญ่
อย่างแรกก่อนเห็บแข็งส่วนใหญ่จะเรียกว่าเห็บกวาง
ตัวมันจะคล้ายเห็บที่มันอยู่กับในน้องหมาเนี่ยนะคะ
ตัวมันจะเป็นแบบนั้นเลยใหญ่เนี่ย ใช่ค่ะเนี่ยเห็บกวางนะ ตัวแบบนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งชนิดเป็นเห็บลมหรือแมงแดงลักษณะมันจะตัวเล็กนะคะเหมือนไรนะคะ
เล็กกว่าเห็บทั่วไปตัวประมาณเข็มหมุดนี่แหละค่ะมันลอยตามลมได้
และบางคนเนี่ยนะคะถูกเกาะที่แขนเนี่ยคันเลยนะคันไม่พอบางคนถึงขั้นเป็นไข้ได้ด้วยนะคะ
แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิตผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังค่ะ
เคยให้ความรู้เรื่องเห็บกัดคนไว้นะคะบอกว่าอาการที่เกิดจากเห็บกัด
มักเป็นเพียงอาการเฉพาะที่แต่มีผู้ป่วยส่วนน้อยที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง
หลังจากถูกเห็บบางชนิดกัดคืออาการอัมพาต
นี่ค่ะเป็นน้องก็เป็นอัมพาตไปครึ่งหน้าเลยตอนนี้
ใช่เริ่มแรกผู้ป่วยจะมีอาการปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวนะคะ
จากนั้นระยะเวลาไม่นานจะเกิดเป็นอัมพาตได้นะคะ
และเท่านั้นไม่พอนะคะอาจจะเข้าสู่ระบบหายใจที่ล้มเหลว

มีอะไรผิดปกติก็รีบไปหาหมอนะคะ ใช่ค่ะ